มาดูกันต่อค่ะกับอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวค่ะ
หลายคนสังเกตเห็นอะไรรู้ไหมคะ โงเห้งเปลี่ยนค่ะ อะไรคะ
ความปังเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าหลังโควิดซาเนี่ยค่ะ

ดูภาพเปรียบเทียบกันชัดนะคะว่าน้องลำไยเนี่ย
ไปขึ้นเขียงเสริมดั้งนิดค่ะ
แก้ปลายจมูกกันหน่อยพอเข้าที่เข้าทาง
สวยดังหมอเสกแบบนี้เลย แต่นิดเดียวนะไม่ได้เยอะนะ

น้องลำไยยอมรับว่าของเดิมหนูว่ามันทู่ไปหน่อย

พอรัฐบาลคลายล็อกคลินิกเสริมความงาม
ก็พุ่งไปเลยจ้ะพุ่งไปนะคะ
ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาพอใจสุดค่ะ

พิธีกรงานละครนะคะ
แฟนแฟนสาวผู้สาวขาล้อนะคะ

งานคอนเสิร์ตของเธอกลับมาแน่นอนค่ะ
อันนี้คือทำรอบสองนะคะ คือรอบแรกที่ทำมาค่ะ
คือปลายจมูกพอหันข้างค่ะ
ปลายมันไม่มีปลายมันไม่ไม่พุ่งออกมาค่ะ
คือมันหักมันไม่มีปลายแล้วก็มันเอียงด้วย
หนูก็เลยอยากแก้เอียงแล้วก็อยากให้จมูกมีปลาย
อยากให้หน้าดูมีมิติขึ้นก็เลยไปแก้ค่ะ
คือหนูเคยโดนทักค่ะว่าถ้าทำจมูกมาแล้วจะเก็บเงินอยู่
ก็ตั้งแต่ตอนนู้นหนูก็รู้สึกว่ามันจริงค่ะ
แต่ว่าที่แก้ครั้งนี้ก็เพราะว่าอยากให้หน้าดูมีมิติ
ก็ไปให้หมอดูหน้างานเลยค่ะว่าหน้าเราเหมาะกับทรงแบบไหน
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าบางที
รูปหน้าหรือว่าเนื้อจมูกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
บางทีเราชอบตรงนี้แต่ว่าหน้าเราอาจจะไม่ได้ก็ได้
ก็เลยให้หมอเป็นคนแนะนำดีกว่า

ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงแล้วก็ละครหรือว่าพิธีกรรายการต่างนะคะ
ยังไงฝากติดตามน้องลำไยด้วยนะคะขอบคุณ ว่าไปสวยขึ้นนะคุณผู้ชม ค่ะดูเป็นสาวขึ้นเนาะใช่ไหมก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องลำไยกันต่อได้นะคะ